เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเมื่อวานนี้ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ร่วมกันแถลงสรุปสำนวนคดีของคุณแตงโมในชั้นพนักงานสอบสวนไปแล้ว
คุณผู้ชมคิดยังไงมีความคิดเห็นยังไงลองแสดงความคิดเห็นมาที่เราได้นะคะ
ใครที่ยังไม่ได้ฟังเราสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตำรวจเขาก็คือแถลงไปเรื่อยไปเรื่อยนะคะ
เราจับใจความสำคัญให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกรอบหนึ่งแบบนี้
กลับไปเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ หลายคนตั้งตารอคอย
กลับไปที่ห้องอมรวิวัตรกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจตั้งโต๊ะแถลงข่าว ประธานการแถลงข่าวก็คือพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง เป็นประธานการแถลงข่าว
คนที่เปิดคนแรกก็คือพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
และในฐานะโคศกของกองบัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
เมื่อวานนี้นอกจากตั้งโต๊ะแถลงข่าวหอบเอกสารหลักฐานต่างนะคะ
เป็นกระดาษรังขนาดใหญ่ห้าลัง บรรจุสำนวนการสอบสวนมาโชว์ข้างเวทีด้วย
แล้วมีการใช้คลิปต่าง
คุณผู้ชมในการแถลงเนี่ยนะคะมีคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมมาร่วมฟังการแถลงข่าวด้วยนะคะ
ทนายเดชาสายล่อฟ้าก็มาด้วยเหมือนกันนะฮะ
ร่วมรับฟังด้วยส่วนปโรเบิร์ตจ๊อปแซนกระติก
ก็เดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งเช่นกัน
แต่ไม่ได้มาร่วมฟังในห้องอมรวิวัฒน

รออยู่ในรถนะคะคุณผู้ชม รออยู่ในรถ
ทีนี้ การแถลงข่าวถามว่าละเอียดไหมเมื่อวานนี้
ตอบคำถามสังคมได้ส่วนหนึ่งนะคะ
สรุปตำรวจยืนยันว่าการที่คุณแตงโมเสียชีวิตเนี่ย
ไม่ใช่อุบัติเหตุไม่ใช่ฆาตกรรม
เพราะถ้าเกิดว่าเป็นการฆาตกรรมต้องมีฆาตกร
แต่การเสียชีวิตของคุณแตงโมเกิดจากการที่มีคนในเรือประมาท
จนทำให้คุณแตงโมตกน้ำเสียชีวิต
ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับห้าคนบนเรือ

รวมทั้งหมดคดีนี้มีผู้ต้องหา
ปตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์นะคะปเนี่ยถูกแจ้งข้อหาหกข้อหาด้วยกัน
ข้อหาแรกหนักสุดเลยนะคะกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาอื่นเป็นข้อหาย่อยลงมา
นะคะแล้วคุณผู้ชมดูนะคะข้อหาที่สี่ ให้การเท็จด้วยนะ อันนี้ อืม
เป็นข้อกล่าวหาใหม่ที่ปเนี่ยถูกแจ้งขึ้นมาค่ะนะฮะ
ถูกแจ้งเอาผิดนะคะอ่าส่วนโรเบิร์ตค่ะ
โรเบิร์ตถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดสี่ข้อกล่าวหาด้วยกัน
ข้อกล่าวหาแรกกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข้อหาที่สองเป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีใบอนุญาต
แล้วก็ข้อกล่าวหาที่สามสี่คุณผู้ชมดูตามหน้าจอเลยนะคะ
แซน แซนซึ่งเป็นคนเดียวที่บอกว่าเห็นคุณแตงโมไปท้ายเรือและไปปัสสาวะ
แล้วตกน้ำเสียชีวิตครับแซนถูกแจ้งข้อกล่าวหาเดียวคือ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะคะ อืม
คนต่อไปค่ะกระติกถูกแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อกล่าวหาด้วยกันนี่
ช่วยเหลือให้ผู้อื่นไม่ต้องรับโทษ กับสอง แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน อืม
ก็คือให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานในคดีอาญานั่นเองนะคะ
ครับ อ่าห้าคนนี่คือห้าคนที่อยู่บนเรือแล้วโดนแจ้งข้อกล่าวหา
เรียบเลยนะคะ ส่วนคนที่หกที่ตกเป็นผู้ต้องหา กุนซือค่ะ กุนซือกุนซือ
นายเอ็มชื่อจริงก็คือนายพีม ธรรมทันศรี เป็นกุญซือ
ที่ให้คำแนะนำกับทั้งห้าคนบนเรือ ไม่ให้ถูกรับโทษ
อันนี้ถูกแจ้งสองข้อกล่าวหานะคะหนึ่งช่วยเหลือให้ผู้อื่น
ไม่ต้องรับโทษ สอง ให้ผู้อื่นแจ้งความอันเป็นเท็จ ครับ
ก็คือให้คนอื่นบอกข้อความเท็จกับตำรวจนั่นเอง
วางแผนให้บรรดาคนบนเรือให้การเท็จกับตำรวจ
อ่านะคะอ่า ทั้งหมดเนี่ยโทษสูงสุดในคดีนี้ก็คือ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โทษก็ลดหลั่นกันไปตามพฤติการในการกระทำนะคะ
ทีนี้ตำรวจได้ชี้แจงว่าการสรุปสำนวนในคดีนี้
เกิดจากการรวบรวมพยานหลักฐาน
พยานบุคคลที่มีการสอบปากคำไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปาก
พยานวัตถุรวมทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบห้า รายการ
เอกสารผลการตรวจต่าง
พยานวัตถุ แปดสิบแปด ชิ้น
คลิปวิดีโอสองร้อยไฟล์นะคะ
จึงนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหา
ดำเนินคดีกับทั้งหกคน
อย่างที่ดิฉันรายงานไปก่อนหน้านี้

เรื่องบาดแผลเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงค้างคาใจคนในสังคม
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมเรารายงานบอกว่า

รวมที่ต้นขาขวาด้านในแล้วเนี่ยยี่สิบสองบาดแผลด้วยกัน

บาดแผลที่ขาของคุณแตงโมทั้งซ้ายและขวา
รวมทั้งหมด ยี่สิบหก แผลด้วยกัน
แบ่งเป็นกลุ่มได้สิบกลุ่มนะคะ
แล้วแผลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือบริเวณต้นขาขวาด้านใน
มีขนาดกว้างเจ็ดเซนติเมตร

ตำรวจมีการแถลงบอกว่าแผลต้นขาขวาที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
เมื่อไปเทียบกับขนาดของใบพัดเรือแล้วมีการจำลอง

พบว่าแนวเว้าแนวโค้งเข้าได้พอดี

แผลเข้าได้กับใบพัดเรือ
เชื่อว่าแผลนี้เกิดจากการโดนใบพัดเรือปั่น
เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยสรุปว่า

จนกระทั่งคุณแตงโมเธอจมน้ำ

และจากการสรุปสำนวนคดีของตำรวจเมื่อวานนี้
ก็คือเขาสรุปว่าคุณแตงโมเนี่ย
เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
จากการจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งเรื่องที่อยากรู้คือ

เชื่อได้ว่าคุณตังโมตกจากท้ายเรือครับ
ทีนี้เมื่อวานตำรวจเขามีสองคลิปด้วยกันคุณผู้ชม

ที่ใช้เป็นหลักฐานยืนยันว่าคุณตังโมตกจากท้ายเรือ
คลิปหนึ่งเนี่ยเป็นวงจรปิดจากด้านหลังบริษัทขนส่งเอกชน
อีกหนึ่งคลิปมาจากกฟผที่เราเคยเห็นกันไปแล้วนะฮะ

นี่ค่ะวงกลมสีฟ้าน่ะ เออ

จุดนี้คลิปนี้ทางตำรวจบอกว่าส่งไปให้สตูดิโอของบริษัทเอกชนเนี่ยขยายภาพแล้วก็เพิ่มความละเอียด
อยู่ดีว่านั่นคือคุณแตงโมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

แต่บอกได้จริงเหรอว่าตรงจุดนั้นเป็นใครบ้าง
นี่ค่ะคุณผู้ชมสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทีกับเก้าวินาที
เป็นจังหวะที่อีกหนึ่งวินาทีต่อมาเนี่ยคุณแตงโมตกเรือก็คือสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทีสิบวินาที
เห็นไหมฮะจุดสีดำจากที่เคยมีตอนที่อยู่ที่สี่ทุ่มสามสิบสี่วินาทีเก้าวินาทีจุดสีดำยังมี
หลังจากนั้นพอผ่านไปหนึ่งวินาทีไอ้จุดสีดำเนี่ยตรงนี้มันหายไป
ตกเรือของคุณแตงโม แต่คุณอัจฉริยะบอกว่า ครับ คุณแตงโมเดินกลับขึ้นไป อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นคุณอัจฉริยะพูดคนเขาจะบอกว่าคุณอัจฉริยะจินตนาการ
แต่เมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่า วิเคราะห์ได้ว่า อ่า
ค่ะ วิเคราะห์ได้ว่า คำนี้สำคัญนะคุณผู้ชมครับ
เพราะตำรวจก็บอกว่ามันจะยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงยาก
คือภาพที่เราทุกคนเห็นก็คือเป็นภาพเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันต่างกันคือเรื่องของการแปลความ

มันเหมือนกับคุณเห็นวัตถุนี้ไอ้ต้นไม้นี่มันเป็นหน้าคนหรือเปล่า
มันอยู่ที่จินตนาการ เออ ใช่ ค่ะ คือสิบคนมองก็คงมองต่างกัน อ่า
ตำรวจเชื่อว่าไอ้จุดดำที่พี่ปุ้ยชี้ให้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะ
ที่วงไว้เนี่ยที่มันหายไปคือคุณแตงโมตกเรือ
จากการสรุปสำนวนคดีของตำรวจนะ ทีนี้อีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องว่า ค่ะ
เอาแล้วถ้าไปอยู่ท้ายเรือเนี่ยปัสสาวะจริงไหมอะ อืม
ปัสสาวะจริงหรือเปล่าคนก็ยังสงสัยอยู่
คุณแตงโมเนี่ยน่าจะไปปัสสาวะท้ายเรือซึ่ง
ภาพที่มีการนำเสนอในสื่อแทบทุกสื่อ ไม่เคยมีภาพชัดๆเลย ใช่ค่ะ
ว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ เรื่องนี้ ตำรวจเขาก็ยอมรับกันตรงๆ ประเด็นนี้
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะคนที่รู้คนเดียวคือใครล่ะใช่ค่ะ
คุณแซนแล้วไม่รู้ว่าที่คุณแซนพูดเนี่ย
เป็นเรื่องจริงหรือไม่เพราะเป็นประจักษ์พยานคนเดียวเลย ค่ะ
แล้วก็ประโยคที่ว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ

เมื่อวานนี้ไม่มีประโยคนี้หลุดมาจากปากตำรวจเลยนะ
ใช่แล้วครับ นักข่าวถามแต่ว่าทางตำรวจพูดประมาณว่า
เราพุ่งเป้าประเด็นไปที่ใครประมาททำให้คุณตังโมตายดีกว่า

เออเพียงแต่ว่ามันสำคัญยังไง
สำคัญว่าถ้าหาหลักฐานอะไรทางวิทยาศาสตร์นะ
แล้วพิสูจน์ได้ว่าคุณตังโมไม่ได้ปัสสาวะท้ายเรือ
นั่นหมายความว่าคุณแซนก็ให้การเท็จอะสิ ใช่ค่ะ
ถ้าคุณแซนให้การเท็จอ้าว แล้วคุณตังโมไปตกเรือตรงไหนล่ะ
อันนี้เขาก็สงสัยกันอยู่แต่ไม่รู้นะว่า
ในช่วงชีวิตเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปว่าเราจะได้เห็นภาพคุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกเรือจริงหรือเปล่า
เพราะขนาดการสรุปสำนวนคดีของตำรวจเมื่อวานมันยังไม่ชัดเลยคุณผู้ชม
อืม อย่างไรก็ตามครับหลังจากตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีแล้วก็
หอบพยาหลักฐานทั้งหมดขึ้นรถตู้ตำรวจสองคันไปครับ
แล้วก็คุมตัวผู้ต้องหาหกคนขึ้นรถตู้ไปด้วยไปส่งให้อัยการจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งทางอายการก็ได้รับสำนวนคดีแล้วก็ให้ปล่อย ตัวชั่วคราวนะครับ นี่
กับผู้ต้องหาทั้งหกคนนี่อยู่บนบนรถกันนะฮะ นี่ค่ะ
แล้วก็ทางอัยการเนี่ยนัดมาฟังคำสั่งฟ้องในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับ
นับจากนี้ไปเดือนหนึ่ง ค่ะ อ่า นี่ฮะ
อันนั้นน่ะเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะนี่ดูอายการนี่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ย
จริงเลยนะคะจะสั่งฟ้องจะสั่งไม่ฟ้อง
หรือว่าจะให้พนักงานสอบสวนไปหาหลักฐานมาเพิ่ม นะฮะ ค่ะ ยี่สิบเจ็ด
พฤษภาคมบ่ายโมงรู้เรื่องนะคะว่าสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้อง
หรือยังไงแบบที่พี่เบิร์ตบอกนะคะแล้วเมื่อวานนี้อายการดาวเนี่ย
ยังมานั่งแถลงข่าว โอ้นะฮะฉะนั้นพวกเราก็นะครับ
เบื่อได้แหละครับแต่ก็ติดตามไปมันจะเป็นบรรทัศน์ของกระบวนการยุติธรรม
ใช่ ค่ะ นะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากตำรวจแถลงข่าว
ไปดูปฏิกิริยาของทนายเดชากับคุณแม่หน่อยดีไหมนะฮะ
นั่งแถวหน้านะครับเพราะถือว่าเป็นผู้เกี่ยวข้อง
นั่งแถวหน้าเลยนะครับฟังการแถลงข่าวนะฮะ
บอกว่าพอใจในทุกประเด็น เชื่อตำรวจเพราะว่าหลักฐานพร้อมสอดคล้องกัน
ทนายเดชากิติวิทยานันต์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
ในฐานะทนายของคุณแม่คุณแตงโมระบุว่า เขาเนี่ยเขาหมายถึงทนายเดชาเนี่ยนะ
กับคุณแม่คลายข้อสงสัยไม่ติดไม่ติดใจในประเด็นใด
เนื่องจากตำรวจยืนยันว่าแตงโมตกจากท้ายเรือแล้วก็มีหลักฐานคลิปจากกล้องวงจรปิด
ส่วนประเด็นที่สงสัยกันว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือหรือไม่นั้น
ทนายเดชาบอกตอบไม่ได้นะฮะเพราะหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ระบุแค่จุดตกไม่ได้อธิบายรายละเอียดว่านะฮะคุณแตงโมไปปัสสาวะหรือไม่
และข้อสงสัยเรื่องการฆาตกรรมการลวนลามหรือการใช้ขวดวายตีอะไรนั่นนะ
เชื่อว่าตำรวจสามารถหาพยาหลักฐานมาตอบข้อสงสัยเหล่านี้
อยู่ในสำนวนคดีแล้ว ส่วนที่กรณีที่นายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์จะออกมาเปิดหลักฐานนะหลังการแถลงข่าว
ทนายเดชามาแรงเลยนะทนายเดชามาบอกนายอัจฉริยะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยกับคดีนี้ ก็ฝากถึงนายอัจฉริยะด้วยแล้วกัน
บอกว่าหยุดหิวแสงได้แล้ว ทุกอย่างจบแล้วตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจน ค่ะ
แล้วก็ยังฝากไปถึง แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
คราวนี้ เอ่ย ชื่อเลย ที่ ออกมาเคลื่อนไหว ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เหมือนกับคุณอัจฉริยะอะฮะ
ที่เราสงสัยก็คือเรื่องจุดตกตกเรือ ตกอย่างไรฉี่หรือเปล่า
ท้ายเรือหรือหัวเรืออันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ที่เราอยากจะได้คำตอบ
ซึ่งซึ่งได้คุยกันส่วนตัวแล้ว นะไอ้แสงเงาอะไรต่างๆช่วงเวลาต่าง
อีกอันหนึ่งก็เรื่องบาดแผลนะบาดแผลเนี่ย ก็ได้คุยกับท่านผู้การ สื่อภาคหนึ่งแล้ว
ว่ามันมีการทดลองยังไงทำไมจึงมีบาดแผลลักษณะนั้นเกิดจากอะไร
มีการทดสอบยังไง อันเนี้ยสองประเด็นเนี้ยที่ผมให้ความสำคัญครับ
คนที่มีพยานหลักฐานใหม่ก็ต้องเอาพยานหลักฐานมามาหักล้างกับตำรวจในวันนี้
เขามีคลิปมีอะไรต่างเนี่ยชัดเจนเลย
คนคนที่พูดว่ามีพยานหลักฐานใหม่ก็ต้องเอามาหักล้าง
เมื่อสักครู่พูดถึงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ใช่ไหมคะ

แต่รู้ไหมคะว่าท่านบอกว่าท่านไม่หยุดนะ

คือในประเด็นที่ท่านบอกบอกมาก่อนหน้านี้แล้วว่า
ท่านก็ไม่เชื่อว่าคุณตังโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ

มาดูคุณแม่บ้างคุณแม่พนิดานะครับบอกว่า
เมื่อวานนี้นะฮะหมายถึงตอนที่แถลงข่าวก็ไม่ได้เครียด

แล้วก่อนเดินทางมาฟังการแถลงข่าวเนี่ย
คุณแม่ไปพูดกับรูปของคุณแตงโม
บอกให้คุณตังโมเดินทางมาด้วย

เพราะว่าอะไรไหม คุณแม่บอก ขนลุก อยู่ตลอดเวลา นะฮะคุณ สมองก็น่าจะฟังคุณแม่ ด่าคุณแม่

คุณแม่พอใจในการทำหน้าที่ของตำรวจ
ส่วนคุณอัจฉริยะจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรหลังจากนี้
เป็นเรื่องของเขาแม่ไม่ได้สนใจปล่อยเขาไป
และยืนยันว่าจนถึงขณะนี้
ไม่เคยพูดคุยเรื่องค่าเสียหายใดกับตำรวจ
แล้วก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องจำนวนเงิน
จะสามสิบหรือจะร้อยล้านนะนะฮะ
นาทีนี้ชีวิตลูกสาวแม่ประเมินมูลค่าไม่ได้นะฮะ
เมื่อถามถึงปอกับโรเบิร์ตล่ะแม่ก็บอกว่า
ติดต่อกันครั้งสุดท้ายเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว
ทั้งสองคนบอกว่ายุ่งเรื่องคดีอยู่
ส่วนคนที่มีส่วนทำให้คุณแตงโมเสียชีวิต
คุณแม่เชื่อว่ากฎแห่งกรรม
จะตามลงโทษเองในชาตินี้ครับ
พอใจพอใจแล้วค่ะพอใจ
พอใจเพราะท่านก็ทำงานกันมา
โหยมีหลักฐานตั้งห้าหกกล่องเยอะแยะนะคะ
ท่านก็เหนื่อยกันทุกคนนะคุณแม่ทราบรายละเอียดแบบนี้
แต่บางเรื่องเนี่ยมันก็เป็นอยู่ในสำนวนในคดี
ที่พูดไม่ได้เพราะจะต้องไปถึงอายการไปถึงศาล

มันอาจจะมีอะไรที่ลึกกว่านี้ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
ไอ้คราวที่ว่า สามสิบ ล้านน่ะนะคราวนู้นที่ไปออกรายการพี่หนุ่มอะนะคะ
อันนั้นสมมุติว่า โอเค
แต่ทีนี้ทีนี้มันเป็นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ
คือมันมีในข่าวเนี่ย
มันก็มีกระแสอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาให้เราแบบข้องใจเยอะ
ก็เลยเดี๋ยวต้องอาจจะเพิ่มราคาก็ได้
คุณแม่ได้ทำได้ได้ทำทุกอย่างให้ลูก

แล้วก็น้องก็รอดูแล้วกันว่าผลสุดท้ายเนี่ย
คนที่ทำร้ายน้องเนี่ย ให้ให้น้องต้องเสียชีวิต
ทำให้น้องต้องจากคุณแม่ไปเนี่ย
เดี๋ยวผลสุดท้ายเวรกรรมมันจะตามตามทันเอง
ชาตินี้แหละไม่ต้องชาติหน้าหรอก
ในช่วงที่คุณแม่น้ำตาคลอเนี่ยนะฮะคุณแม่บอกด้วยว่า
คุณตังโมมาเข้าฝันเพื่อนของคุณแม่สามวันติดต่อกัน
วันแรกฝันเนี่ยได้กลิ่นกุหลาบจาง
วันที่สองฝันอีกได้กลิ่นเข้มขึ้นเข้มขึ้น
วันที่สามได้กลิ่นแรงมากกลิ่นกุหลาบนะ
แรงมากนะโดยในความฝันคุณแตงโมมาปรากฏตัวด้วยชุดสีขาว
บอกว่าหนาวจังเลยไปไหนไม่ได้เลยหิว
ทำให้คุณแม่รู้สึกคิดถึงคุณแตงโมมากครับ

คุณแม่ระบุว่าจะดำเนินการให้เสร็จสิ้น

ค่ะ ข่าวนี้ตามกันยาวนะคะ